คุณผู้ชมครับสถานการณ์ฝนในเมืองไทยของเรา
ตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปถึงสุดสัปดาห์นี้
มีแนวโน้มที่จะทำให้เกิดสิ่งต่างมากมายเลยทีเดียวนะครับ
แต่ว่าความรุนแรงปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมานั้น

แล้วก็สัปดาห์ที่จะถึงเนี่ยนะครับ

แต่บางจุดบางพื้นที่ที่มีปริมาณฝนสะสม
ก็คงจะต้องติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการนะครับ
เพราะว่าขณะนี้เองจะสังเกตว่ากลุ่มฝนส่วนใหญ่
มีการเคลื่อนที่นะครับผ่านมือของเราไป
แล้วก็เข้าสู่ศูนย์กลางของพายุหนึ่งลูกนะครับ
หลังจากนี้ก็จะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณทางตอนล่างของประเทศญี่ปุ่นนะครับ
นั่นหมายความว่าใครจะไปญี่ปุ่นในระยะนี้

เพราะว่าเป็นพายุที่มีขนาดความรุนแรงค่อนข้างแรงเลยทีเดียว
ดังนั้นถ้าหากพายุลูกดังกล่าวเนี่ยนะครับ

จะทำให้ฝนนั้นกลับมากระจายตัวในเมืองของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ
คาดการณ์ว่าจะเป็นช่วงต้นสัปดาห์หน้า
นี่คือกระแสลมตอนนี้จะสังเกตว่ามีการเคลื่อนที่นะครับ
เหนียวนำเข้าสู่ศูนย์กลางของพายุ
ที่อยู่บริเวณทางตอนล่างของประเทศญี่ปุ่นในวันพรุ่งนี้
ดังนั้นแหล่งที่มาของฝนหลักเนี่ยนะครับ
ก็จะเป็นแนวร่องฝนที่พาดผ่านบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ในช่วงนี้เหนือกับอีสานก็จะเป็นจุดที่มีฝนตกเยอะหน่อย
แต่ก็จะไม่หนักมากนะครับก็ตกไปเรื่อยนะครับ
แล้วก็ในบริเวณพื้นที่ภาคกลางจะสังเกตว่าค่อนข้างโล่งนะครับ
ถ้าหากจะมีก็จะมีในช่วงเย็นหน่อยนะครับ
เข้ามาปกคลุมในพื้นที่บริเวณตอนกลางของประเทศนะครับ

นอกจากเรื่องของฝนแล้วเนี่ยนะครับเรื่องของคลื่นครับยังคงต้องระวัง
เพราะว่าอย่างที่บอกไปนะครับเป็นปัจจัยของพายุที่มีการดูดกระแสลมเข้าไป
ดังนั้นคลื่นลมในฝั่งอันดามันรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก

โดยเฉพาะบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้
สังเกตว่าพื้นที่สีม่วงสีฟ้าเนี่ยนะครับคือจุดที่มีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
กินแนวยาวนะครับตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนล่างของฝั่งอันดามันเลยทีเดียว
ดังนั้นใครอยู่พื้นที่ภาคใต้พื้นที่ภาคเหนืออีสานตอนบน
ในช่วงนี้ติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ